ดูเรื่องที่ยังไม่เข้าใจคุณผู้ชมว่าทำไมถึงชอบขโมยกันนักกันหนาเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ไปขโมยที่ทั่วไปด้วยเข้าไปในกุฏิพระอีกแล้วคุณผู้ชม
เรื่องนี้เตือนภัยกันแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องด้วย
ช่วยจับโจรหน่อยค่ะเข้าไปก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในกุฏิพระนะคุณผู้ชม
ในกุฏิด้านในเปิดประตูเข้าไปนะคะเปิดประตูเข้าไป แล้วก็จะไปหยิบของออกมา
แต่ระหว่างนี้เนี่ยเขาก็ต้องเหมือนกับดูลาดเหล่า
พิรุษอะ ถูกถูกเดินวนไปวนมาลักษณะรูปภัณฑ์สันธารของผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือใส่เสื้อแขนยาวสีชมพูกางเกงขายาวมีกระเป๋าสะพายข้างสีดำสวมแมสด้วยนะคะ
พอสบโอกาสเห็นว่าไม่มีใครเนี่ยก็เดินเข้าไปสำรวจก้มก้มดูนะก้มดูตู้บริจาคนะคะ
พอดูแล้วไม่มีเงินอะเปลี่ยนเป้าหมายไปดูจุดอื่นซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีพระอีกรูปหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในกุฏิ
พระพระมาแล้วนะ พอปลอดคนปุ๊บก็เดินเข้าไปห้องพระของลูกวัดนะคะ
ขโมยย่ามไปทั้งใบค่ะแล้วก็หลบหนีหายไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
วันที่สี่กุมภาพันธ์ช่วงเวลาเที่ยงกว่า
ภายในกุฏิของพระลูกวัดนะคะไปพบกับพระลูกวัดผู้เสียหาย
ท่านบอกว่าวันเกิดเหตุมีผู้ชายแปลกหน้า
เข้ามาทำทีเดินวนเวียนบนกุฏินะคะคือดูจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็เข้ามาขโมยย่ามไปในย่ามเนี่ยจะมีแว่นตากันแดด
มีแว่นสายตาที่เพิ่งตัดมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยอะ โอ้อันนี้จำเป็น
สำคัญด้วยนะกระเป๋าสตางค์แล้วก็มีบัตร เอ ที เอ็ม
รหัสบัตรก็เขียนเอาไว้ในบัตรนั่นแหละคือพร้อม ใช้งานเลย ท่านก็เอาสะดวกไงเรา มาดู ข้อความ ประม
รวมไปถึงสิ่งสำคัญทางใจก็คือล็อกเก็ตรูปพ่อแม่ที่
พระลูกวัดท่านนี้ติดตัวเอาไว้อันนี้มีคุณค่าทางใจมากคุณผู้ชม
ใช่นี่เป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
ถ้ารวมมูลค่าแล้วก็ประมาณสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทอะโอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเสียใจเสียดายมากมากเลยนะ พอเกิดเหตุพระลูกวัดท่านก็ไปแจ้งความค่ะ
แต่ท่านบอกตอนนี้คดียังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรเลยมีเพียงแค่ ทาง ธนาคารนะคะไม่มีอะไรห้อง นี้มีอะไร
ที่ได้ตรวจสอบแล้วก็แจ้งกลับมาว่ามีผู้ชายนำบัตรเอทีเอ็มไปกดถอนเงินที่ตู้เอทีเอ็ม
หน้าสพเมืองนครราชศรีมากดเงินออกไปแปดพันห้าร้อยบาท
เหลือเงินในบัญชียี่สิบเก้าบาทไว้ต่างหน้า ก็คือแทบจะหมดอะ
คือกดไม่ได้ไงยี่สิบเก้ามันกดไม่ได้กดไม่ได้ใช่ค่ะก็ได้เท่าที่กดไปได้อะ
ตอนนี้พระลูกวัดท่านบอกเดือดร้อนมากนะต้องไปติดต่อขอทำบัตรใหม่อีกตั้งหลายใบอะ
ขั้นตอนต่างก็ไม่ได้ง่ายใช้เวลาด้วยไม่เหลือปัจจัยเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น
ไม่ใช่ว่าพระไม่ต้องใช้เงินนะคุณผู้ชมท่านก็มีความจำเป็นของท่าน
สิ่งที่เสียใจที่สุดเลยก็คือสูญเสียล็อกเก็ตรูปพ่อแม่ไป ครับ
ส่วนเงินที่ถูกถอนออกไปเนี่ยท่านบอกท่านก็ปลงแหละไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คืนหรอก
ตอนนี้คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมของตัวเองที่ต้องมาประสบกับเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ อืม อะ
ท่านก็คิดในแง่มุมของพระนะ เรื่องทางคดีเรื่องทางโลกก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ ฝากไปยังเจ้าหน้าที่เนาะ
ใครเจอเบาะแสแจ้งคุณตำรวจที่โคราชด้วยนะ คะ คือช่วงนี้ น่าเห็นใจนะเพราะว่าวัดเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่คนก็เข้าเข้าออกออกกันเป็นประจำอยู่แล้วนะสถานที่ เปิดใครเข้าก็ได้แล้วจริงๆแล้ว
วัดเองเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะคะประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปช่วงที่ผ่านมาเท่าไหร่น่าเห็นใจเหมือนกันนะ